เอาล่ะไปต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีนะคะจากคู่รักอีโค

คุณนุ่นคุณท็อปค่ะล่าสุดผุดคลิปวีดีโอขึ้นมา
บอกเลยว่าดูแล้วสะกิดใจคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ให้ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทิ้งขยะค่ะ
สมกับที่ได้รับฉายาว่าเป็นคู่รักอีโครักโลกรักสิ่งแวดล้อม
สำหรับสองสามีภรรยาคุณท็อปพิพัฒน์และคุณนุ่นศิรพันธ์ค่ะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็ผุดโปรเจคพิเศษ
ที่เป็นความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานคร
ทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และศูนย์ประสานงานอาสาสมัครมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
จัดทำคลิปที่มีความยาวประมาณสองนาทีกว่า
เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนคนไทย
หันมาเห็นความสำคัญของการลดปริมาณขยะค่ะ
ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายใต้คำสั้นง่ายว่าพอดี
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทีมงานผู้จัดทำคลิปค่ะ

เพื่อแก้ปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทางนั่นเอง
โดยเนื้อหาในคลิปค่ะเขาจะบอกเล่าถึงพลังแห่งความรัก
แล้วก็น้ำใจของประชาชนที่หลั่งไหลไปยังท้องสนามหลวง
ซึ่งผู้จัดคลิปก็สันนิษฐานว่า

คือทุกคนไปช่วยกันเยอะมากที่สนามหลวงก็จริง
แต่หลังจากที่รับน้ำจิตน้ำใจของคนไทยมาแล้ว
ขยะที่เหลือที่ไม่ใช้แล้วไปไหน
กลับกลายเป็นว่าเป็นเศษอาหารเป็นขวดพลาสติก

ราวนะคุณห้าสิบตันต่อวันค่ะ
ที่เกิดจากการให้แล้วก็การรับอย่างเกินพอดีนั่นเอง

ทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก